เดี๋ยวไปดูคลิปเลยเขาบอกการไล่ล่านี้ระทึก
แล้วสุดท้ายจบยังไงไปดูค่ะ
เป็นคนขับค่ะบอกชัดเจนอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วตำรวจถาม
คลิปจากกล้องหน้ารถของตำรวจปราบปรามยาเสพติดทำอะไรไล่ติดตามรถคันนั้นเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ
แล้วเขาเนี่ยขับตกข้างทางพยายามจะซ้ายไปขวาไปปรากฏเสียหลักค่ะ
เสียหลักเสร็จจะขึ้นขึ้นมาเพื่อหนีต่อรถไปต่อไม่ได้มันติดอะคุณคิง
เหมือนติดหล่มทางขึ้นตรงนั้นน่ะนะคะแน่นอนว่าตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปจับกุมคนขับเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองกลับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ปรากฏเข้าไปดูในรถโอ้โหยาบ้าล็อตใหญ่ใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวขวัญมาบอก
พาตัวไปสอบสวนกันก่อนค่ะทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านแถลงการจับกลุ่มครั้งนี้ด้วยตัวเองเลย
ผู้ต้องหาคือนายอลงกรนะคะอายุยี่สิบแปดปี
และอีกคนนึงนายทวีศักดิ์สุขงามอายุสี่สิบเจ็ดปี
มีของกลางยาบ้าคุณคิงฟังนะคะสี่ล้านหกแสนเมตร

แล้วยังมีของกลางรถยนต์อีกสองคันโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง

ในการร่วมกันรับจ้างลำเลียงยาเสพติด
ให้กลุ่มในทุนในพื้นที่ภาคเหนือ

และเอาไปพักไว้ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
ส่งไปที่จังหวัดสิงห์บุรีทำงานกันเป็นขบวนการ
ตำรวจพอรู้แบบนี้ปุ๊บวางกำลังสกัดจับระหว่างทางค่ะ
จับกลุ่มรถคันแรกได้ที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็คือคันสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะคะ
ส่วนอีกคันเป็นรถคันสีดำ
จับได้ที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วมีของกลางยาบ้าในรถคันนั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเม็ด

แต่หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศซะแล้ว
ว่าจ้างให้ขนส่งยาบ้าค่าจ้างเนี่ยนะคะห้าแสนบาท

ก็เน้นกระจายในพื้นที่ภาคกลางมากกว่า
จะส่งไปภาคใต้หรือประเทศเพื่อนบ้าน

เคยต้องโทษคดียาเสพติดเมื่อปี หกสิบ
ก็ส่งตัวนะคะไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
และแน่นอนว่าต้องเร่งสอบสวนขยายผล
ไปจับกลุ่มขบวนการและนายทุนที่เหลือต่อไปค่ะ